ก็ต้องมาดูเรื่องของมาตรการต่างนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นมาตรการรองรับในเรื่องของความปลอดภัย

ดังนั้นติดตามได้จากอาจารย์สุภาพขี้กระจาย
ขีดเส้นใต้เมืองไทยเลยสวัสดีอาจารย์นะครับ
สวัสดีฮะคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งฮะท่านผู้ฟัง ครับท่านผู้ชมครับเชิญครับ
วันนี้ก็มีข้อมูลที่ขอสรุปทบทวนในวันเปิดประเทศ

หนึ่งเราเปิดรับประชาชนจากหกสิบสามประเทศครับ
แต่ว่าถ้าเรียกให้ถูกต้องต้องบอกว่า หกสิบสอง ประเทศกับหนึ่งเขตปกครอง
เพราะว่าฮ่องกงนั้นเราไปเรียกว่าเป็นประเทศไม่ได้
เขาไม่เรียกว่าเป็นประเทศเขาเรียกว่าเขตเขตปกครอง
การเปิดให้หกสิบสามชาติเข้ามา มันก็เหมือนกับเปิดรับทุกประเทศอยู่ล่ะ
เพราะว่าไปดูเถอะคนต่างชาติที่เคยเดินทางเข้าออกประเทศไทย
มันก็วนอยู่ในหกสิบสามประเทศนี้
ล่าสุดมีการรายงานที่คุณบุ๊คบอกเมื่อกี้ว่าห้าวันแรกเนี่ย
ที่เปิดประเทศเนี่ย มีรายงานคนเข้าประเทศที่จองตัวเครื่องบินอะไรกันไว้แล้วเนี่ย
เกือบสองหมื่นตัวเลขยังไม่นิ่งอะหมื่นห้าถึงหมื่นห้าถึงสองหมื่นเพราะจะมีการเปลี่ยนแปลงอีก
อันที่สอง มีจังหวัดนำร่องที่เราจะรับนักท่องเที่ยวให้เดินทางไปได้เนี่ย สิบเจ็ดประเทศ
ประเทศนี้ก็เป็นจังหวัดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวทั้งนั้น
แล้วที่เข้ามาเมื่อคืนเนี่ย เมื่อเข้าที่เข้ามาเมื่อคืนส่วนใหญ่ก็มากรุงเทพ
มุ่งไปภูเก็ตไปเชียงใหม่ ข้อมูลข้อที่สามอันนี้สำคัญมาก
เปิดประเทศแล้วก็ยังมีการควบคุมมาตรการหลายเรื่องอยู่
โดยเฉพาะการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ดื่มได้ไม่เกินสามทุ่ม
ในร้านที่มีข้อกำหนดตามมาตรฐานความปลอดภัยด้านสาธารณสุข
ได้ไม่เกินสามทุ่มนะ อันนี้เป็นมาตรการที่หมินเมมาก
เพราะว่าผู้ประกอบการเองก็ออกจากขัดใจอยู่
คนที่จะไปดื่มแอลกอฮอล์ก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันมันแค่สามทุ่มเนี่ย
ก็ดูว่าจะขัดอารมณ์อยู่ ฉะนั้นเรื่องนี้ต้องคอยระวัง
เพราะว่าถ้าเจ้าของร้านเขาคุมไม่ได้ แล้วนักดื่มพอถึงเวลาขึ้นมาก็ติดลม
ทุ่มแล้วไม่เลิกมันก็จะเป็นความเสี่ยงที่จะทำให้อยู่กันใกล้ชิด

ตำรวจเขาถึงบอกว่า ถ้าร้านไหนฝ่าฝืน ให้ดำเนินการเด็ดขาด
ร้านไหนแพร่เชื้อจะปิดทันที
อันนี้ เป็นมาตรการที่ ผมคิดว่า จะระวังยากที่สุด
ส่วนมาตรการอื่นที่เกี่ยวกับการตรวจหาเชื้อโควิด
เช่นว่าเมื่อนักท่องเที่ยวเดินทางมาถึงสนามบิน

มาถึงสนามบินแล้วมาตรการจัดรถรับส่งเข้าโรงแรมที่พัก

ไม่ใช่ลงมาจากเครื่องแล้วลงจากสนามบินแล้วจะเพ่นพ่านไปที่ไหนก็ได้

ต้องไปกักตัวหนึ่งคืนอยู่ที่โรงแรมที่กำหนดไว้ที่จองไว้

มาตรการติดแอปแอปพลิเคชันเพื่อติดตามตัวนักท่องเที่ยว

เป็นไปตามกติกาเป็นไปตามมาตรการเป็นไปตามข้อตกลง
กาดตกไม่ได้ หย่อนมือไม่ได้
อย่าลืมว่าการเปิดประเทศวันนี้เนี่ย
อารมณ์ของผู้คนในสังคมยังเป็นสองมุม

มุมที่หนึ่งเขาเห็นด้วยกับการเปิดประเทศเพื่อฟื้นเศรษฐกิจ
เพื่อเป็นความหวังของคนที่ทำมาหากินอยู่ในแวดวงของธุรกิจที่เกี่ยวเนื่อง
เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวทั้งวงจร
จะได้เวลาลืมตาอ้าปากจะได้มีรายได้กลับคืนมา
ถึงแม้รายได้จะคืนมาไม่ได้เท่าเก่าในอดีตก่อนจะเกิดโควิด
แต่ว่าอย่างน้อยก็ต้องต้องดีขึ้นกว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาแน่นอน
แต่ว่าในอีกมุมหนึ่งใจหนึ่งเป็นมุมของความวิตกกังวลห่วงใย
ว่าการเปิดประเทศจะนำมาซึ่งการระบาดพลวดพลาดขึ้นมาอีก
ถ้าควบคุมมาตรการที่กำหนดไว้ไม่ได้
หรือดูกันไม่ทั่วถึงตรวจกันไม่ทั่วถึง
โดยเฉพาะอย่างที่ว่านี่แหละการมั่วสุมดื่มแอลกอฮอล์ที่เลยกำหนดเวลา
ไม่เป็นไปตามกฎเกณฑ์เงื่อนไข
ซึ่งมันเป็นประเด็นที่ล่อแหลมต่อการข้ามเส้นมากที่สุด
เพราะว่าพอบรรยากาศมันพาไปแล้วเนี่ย
อารมณ์มันตะเลิศตามภาษาคนเมา

อีกทั้งว่าพอเปิดประเทศแล้วเนี่ย
ที่สำคัญคืออารมณ์ของผู้คน
จะรู้สึกว่า บรรยากาศของการระมัดระวังตัว มันมันผ่อนคลายลง
กิจกรรมกิจการต่าง ก็ระมัดระวังตัวน้อยลง

ต้นเหตุการติดเชื้อที่จะพลวดพลาดขึ้นมาใหม่
มันจะไม่เกี่ยวกับชาวต่างชาติที่เข้ามานะครับ
มันเป็นเรื่องของคนไทยจะแพร่เชื้อใส่คนไทยกันเอง
เพราะบรรยากาศมันคลายตัวลง
แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ผมพยายามเน้นว่า
ให้ระวังกันให้จงหนัก
คือแรงงานต่างชาติที่จะทะลักเข้ามามากในช่วงนี้เพราะอะไร
เพราะว่าพอร้านอาหารสถานบริการต่างมันเปิดได้
เจ้าของกิจกรรมต่างก็อยากได้คนงานอยากได้พนักงาน

ปิดไปในช่วงโควิดระบาดเนี่ย
คนงานกลับประเทศไปเยอะเพราะอยู่ไม่มีงานทำ
คนไทยเราเองก็หามาทำงานไม่ได้
แล้วพอเจ้าของกิจการเจ้าของร้านอยากได้คนงาน
เขาก็ส่งสัญญาณไปถึงนายหน้าที่เคยหาคนงานมาส่งให้
นายหน้าก็ได้เวลาที่จะทำเงิน
ก็ไปเรียกเก็บจากแรงงานต่างด้าวที่อยากเข้ามา

มุดรั้วแหกด่านข้ามแม่น้ำเนี่ย
มันก็คึกคักขึ้นมาอีกรอบหนึ่งอย่างที่

เป็นลายหัวล่อใจเจ้าหน้าที่อยู่
ฉะนั้นตรงนี้แหละที่ย้ำว่า
ท่านนายกหรือผู้ที่เกี่ยวข้อง
กำชับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องให้ดี
ทหารต้องตรึงกำลังชายแดนที่เป็นจุดช่องโว

ถึงจะเข้มอยู่แล้วก็ต้องเพิ่มความเข้มขึ้นมา
เพราะว่าถ้ากาดตกหย่อนมือเมื่อไหร่

แล้วก็เอาเชื้อมาติดคนงานไทยที่ทำงานในโรงงานเดียวกัน
ให้แพร่เชื้อไปเป็นไฟลามทุ่ง

พื้นที่สี่ห้าจังหวัดภาคใต้
ที่ติดโควิดระบาดหนักมาตลอด

คลัสเตอร์โรงงานทั้งนั้น
ล่าสุดเนี่ยที่ติดเชื้อเมื่อเมื่อวันที่หนึ่ง

สงขลาห้าร้อยแปดสิบสามราย
นครห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ราย

อันนี้คือเริ่มต้นจากแรงงานต่างด้าว

แรงงานคนไทยก็เอาเชื้อไปติดครอบครัว
แล้วก็ลามไปทั่วหมู่บ้านทั่วชุมชน
อันนี้ไม่เกี่ยวกับการเปิดประเทศเลยนะครับ
แต่ว่าการเปิดประเทศเนี่ยมันทำให้นายจ้าง

แล้วหาคนงานบ้านเราเนี่ยหาไม่ได้

มีข้อเสนอก็มีการตอบสนอง
มันจึงกลายเป็นงานยากของหน่วยงานด้านความมั่นคงอยู่เวลานี้
มันเกี่ยวทางอ้อมตรงนี้ครับ
ฉะนั้นสิ่งที่อยากจะฝากก็คือว่า

แต่ว่าในแง่ของเป็นผลดีต่างประเทศเนี่ย

ผลจากการเปิดประเทศจะทำให้เรามีนักท่องเที่ยวเข้ามาประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นคน
เดิมเนี่ย ประเมินไว้ว่าหนึ่งแสนห้าอันนี้ปีปีหกสี่นะ
แล้วพอเป็นอย่างนี้ก็ประเมินรายได้ตามมาว่า
จะสร้างรายได้คิดเป็นมูลค่า หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านบาท
อันนี้เป็นความฝันของการพลิกฟื้นเศรษฐกิจของประเทศในภาพรวม
ซึ่งเราต้องช่วยกันทำให้ความฝันเป็นจริงครับ
อย่าทำให้ความฝันศูนย์สลายโดยการประมาท
ด้วยความเห็นแก่ตัวจากคนไทยด้วยกันนี่แหละ
ภาวะอย่างนี้เนี่ย การไม่ทำตัวเป็นปัญหา
ก็ถือว่าช่วยชาติแล้วครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ